ทั้งทางเหนือทางอีสานเนี่ยอากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวกันแล้วนะคะหลายพื้นที่โหบางที่เนี่ยประสบภัยกับเรื่องของปัญหาความหนาวด้วยนะคะ
กู้ภัยแล้วก็นักแสดงจิตอาสาอย่างพี่ไทยเอกพันธ์ค่ะบอกเลยว่าต้องขอลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนกันด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็คุณไทยเอกพันธ์ค่ะนำทีมเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูพร้อมขนขบวนรถบรรทุกค่ะ
นำสิ่งของและเครื่องกันหนาวไปช่วยเหลือชาวบ้านที่องค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นจังหวัดสกลนครนะคะ
ข้าวของเสื้อผ้ากันภัยหนาวในถิ่นธุรกันดาลค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าเขาทำกันมาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
ปีนี้ไปที่สกลนครเป็นที่แรกค่ะ
มีประชาชนกว่า แปดร้อยยี่สิบ ครัวเรือนใน สิบสี่ หมู่บ้านนะคะ
ที่ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนในครั้งนี้ค่ะ
พี่ไทยแล้วก็พี่กู้ชีพกู้ภัยขุนพล
รวงข้าวสายอีสานทุกหน่วยมาร่วมด้วยค่ะ
ช่วยกันแจกของทักทายชาวบ้านสร้างความสุขต้านภัยหนาวกันด้วยนะฮะ
แล้วหลังจากนี้ค่ะพี่ไทยเองจะเดินทางไปที่จังหวัดทางภาคเหนือต่อด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของการแสดงออกซึ่งความรักสถาบันก็ยังทำอยู่ค่ะ
แต่ยังยืนยันตรงนี้ว่าตัวเองนั้นไม่ขอยุ่งในเรื่องของการเมืองค่ะ
หากว่าทางสสหรืออบตท่านใดที่เชิญไปจะขออนุญาตไม่ไปร่วม
เพราะว่าป้องกันดราม่าที่จะเกิดขึ้นตามมาค่ะ
ที่สกลนครนะครับไปแจกผ้าห่มกันหนาวข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
แล้วก็มีสตังค์แจกชาวบ้านนิดหน่อยนะครับ
มีนักการเมืองไม่ว่าจะนักการเมืองที่เขา หวังดีหรือว่า มาจงรักภักดี
ต่อองค์พระมหากษัตริย์ที่เขาจะจัดเชิญพ่อแม่พี่น้องมา
เราก็คงบอกเขาแล้วว่าคงจะไม่เข้าไปร่วม
แต่เราจะไปพร้อมกันโดยที่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นคนจัดขึ้นมา

เพราะเราบอกแล้วไงว่า ถ้าเกิดมีการเมืองเข้ามาเราจะไม่ขอเข้าไป

คือเราขอไม่อยากให้ท่านเองจะเดือดร้อน

ไหนว่าไม่เอาการเมืองนู่นนี่นะเห็นไว้ขึ้นเวทีเนี่ยครับคือเราป้องกันไว้ทั้งสองฝ่าย แล้วแต่ความคิดความเห็นของแต่ละคน
คุณผู้ชมนะแต่ว่าเราก็โฟกัสในที่เรื่องของการช่วยเหลือประชาชนก็แล้วกันค่ะ